คุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ว่าปีที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ราคาน้ำมันโลกค่อนข้างจะผันผวนพอสมควร
ส่งผลให้ตอนนี้ผู้ประกอบการด้านน้ำมันนั้น
มีการไปลุกตลาดนอนออยหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่น้ำมันเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าแต่ละปีนั้นเติบโตได้เกือบร้อยละเจ็ดทีเดียวนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใจดีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบรนด์ของปตท.
ที่ชูเรื่องรสชาติคุณภาพราคาและทำเล
ดึงลูกค้าที่แวะสถานีบริการน้ำมันของปตทมาลองชิม
จากผลการสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคพบว่า
ต้องการรับประทานอาหารที่ใช้เวลาปรุงไม่นานแต่สดใหม่
รับประทานได้ง่ายทุกเพศทุกวัย
เตี๋ยวเรือจึงเป็นคำตอบที่ปตทเลือกดำเนินการ

ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโต สี่ถึง
แปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าตลาดก็ประมาณ สี่แสนล้าน

บางทีเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันเหมือนบ้านหลังที่สองของเขา
เราก็อยากจะเติมเต็มให้เขา

ก็เป็นอะไรที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว

ทานง่ายชอบแล้วก็ราคาไม่แพงมากครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใจดีเป็นอีกโมเดลหนึ่งของเป้าหมาย
ปตทต้องการจะขยายธุรกิจที่เป็นนอนออยให้มากขึ้น

คือสถานีบริการน้ำมันปตทจิฟฟี่ปทุมธานีลำลูกกาสี่

และจะขยายเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบ สาขา

เราก็คิดว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวเรือใจดีนี่ไปหมด
ส่วนปั๊มเดิมเนี่ยซึ่งยังมีพื้นที่พอเหลืออยู่บ้าง

ตั้งใจว่าจะเปิดสักสิบแห่งก่อนอีกปีหน้า

ที่ผ่านมาปตทมีธุรกิจนอนออยหลากหลายแบรนด์
อย่างร้านเจฟฟี่ร้านคาเฟ่อเมซอน

ที่กำลังทยอยเปิดดำเนินการ
นอกจากนี้ยังมีธุรกิจนอนออย

ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มรายได้ให้บริษัท

และมีพลังงานทางเลือกมากขึ้น

เพราะว่าน้ำมันเนี่ยราคาต่อลิตรเนี่ยแพงถูกต้องไหมครับ

น้ำมันเนี่ยกำไรน้อยมาก มาจิ้นมันบาง

เพราะอยู่ด้วยน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยแทบจะอยู่ไม่ได้
ค่าน้ำค่าไฟค่าเด็กค่าอะไรต่างๆเนี่ย

สังเกตได้ว่าทุกปั๊มเนี่ยก็จะมีธุรกิจเสริมเต็มไปหมดตอนนี้นะครับ
ร้านอาหารที่มีในมือปตทยืนยันว่า
ไม่กระทบต่อผู้เช่าพื้นที่หรือว่าเป็นการกินรวบ
เพราะมองว่าเป็นการพึ่งพากันระหว่างผู้เช่ากับเจ้าของพื้นที่
ความหลากหลายการให้บริการภายในสถานีบริการน้ำมัน

ก็มีความสำคัญที่ทำให้ลูกค้าแวะเข้ามาใช้บริการ
นอกจากในส่วนของธุรกิจค้าปลีกของปตทแล้วนะคะ
การโฆษณาแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำรายได้ให้เขาด้วยเช่นกัน
ฉะนั้นเนี่ยในอนาคต สามถึงห้า ปีข้างหน้านะคะ
สัดส่วนของธุรกิจ non-oil ของปตทค่ะ
จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ของบริษัทค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
พิเศษวันนี้ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ Oral-B แปรงสีฟัน